และมาดูรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่าอาการหึงหวงเนี่ยเป็นยังไง
สำหรับพี่เอ๊ชุติมาหลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าเขามีแฟนเด็กนะคะ
ล่าสุดเห็นบอกแฟนนุ่มเนี่ยออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนมีข่าวนะ
บอกว่าพี่เอ๊ไม่ได้ปล่อยไปคนเดียวนะก็ไปด้วยนี่แหละ
แล้วบังเอิญถูกสาวในร้านแหมมาประชิดตัวนัวให้เห็นกับตาเลย
พี่เอ๊เห็นเข้าจังไปฟังดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นค่ะ
ก็มีผู้หญิงตามเราเห็นแล้วแหละเพราะเราดันไปเข้าเหมือนกัน
มีผู้หญิงตามตามตามตามเสร็จเนอะผู้หญิงสมัยนี้ก็กล้าเนอะ
เออจริงชะนีสมัยนี้บางตัวแรง
แรงแรงรูปแฟนเราอย่างเงี้รูปหน้าอกก่อนปุ๊บแล้วก็จะไปจะไปจับตรงนั้นของผู้ชาย
ซึ่งแบบโอ้โหเราก็นั่งอย่างนี้เราเดินตามอย่างนี้โอ้โห
แล้วเราก็สะกิดน้องบางที เออแรงไปไหมคะ
แฟนพี่คะน้องกระดูกคนละเบอร์อย่ายุ่งได้ไหมคะอะไรอย่างนี้
คือพี่ไม่ชอบแบบนี้แรงไปอะไรอย่างนี้
แล้วมันก็จะเมาเมาผู้หญิงนะเอ๊ะก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

คือถ้าเขาไม่แรงเขาเข้าใจคือเขาไม่ก้าวร้าวเรา

อะไรป้าเปิ้ลอะไรอย่างนี้เออแล้วก็เฉย
ไม่คุม แฟนเที่ยวทุกวันเสาร์กับเพื่อน

ไปตามเพื่อนเขาบ้างเขาไปกันเด็กวัยรุ่นน่ะตัวเอง

คือถ้ามีผู้หญิงมาวุ่นวายเรารู้ว่าเออเข้าใจว่า

ผู้หญิงบางคนกล้ามากที่จะแบบว่า
เราก็แบบเออก็แล้วแต่เราก็ให้ดูแลตัวเองหน่อย
พี่เอ๊ไม่ขึ้นนะเนี่ยไม่ได้คุมด้วยนะแต่ว่าแฟนเที่ยวทุกวันเสาร์ก็ไปด้วยแต่ก็ไม่ได้คุม
ปีนี้พี่เอ๊ห้าสิบสองแฟนก็อยู่ประมาณยี่สิบ
ดิฉันชอบกระดูกคนละเบอร์จะเล่นหูเล่นตาดูดีด้วยว่ามีใครเข้ามาด้วยหรือเปล่า
แฟนเขาชื่อคุณฟรองก์นะดูจะจีบก็ดูตาม้าตาเรือหน่อยนะคะ